ตั้งแต่เข้าไปตอนแรกเนี่ยเขามี เขาเรียกว่ามีขวัญและกำลังใจดีเยี่ยมอยู่แล้ว
อันนี้น่าจะมาจากโค้ชเอกหลักเลย
คือเขาไม่คิดว่าเขาจะต้องติดยาวนานจนถึงขั้นแบบออกมาไม่ได้
หรือว่าต้องเขาเรียกว่าอะไร
แบบ หรือมีการสูญเสีย
คือเขายังคง มีความหวังตลอดเวลา มีความหวัง
ยังเอาหินเนี่ยไปขุด ไปขุดโพรงเองได้ถึง ห้าหก เมตร

เด็กทุกเช้าเนี่ยครับก็ต้องไปไปทำกัน
นี่คือความเข้มแข็งของเด็ก
ก็อธิบายให้เด็กเข้าใจว่าเราต้องมีขั้นตอนยังไงบ้าง
เด็กก็จะได้หนึ่งก็คือได้เตรียมการตัวเองในส่วนหนึ่ง
แล้วก็ เขาเรียกว่า ดูสภาพจิตใจเขาด้วยว่าเขาพร้อมหรือเปล่า
ว่ารับได้ไหมนะครับมีความมั่นใจขนาดไหน
ซึ่งจริงแล้วเด็กทุกคนแบบพร้อมมากอยากออกเต็มที่อยู่แล้ว
ผมเชื่อมั่นอยู่ในดวงใจของคนทุกคนทั่วทั้งโลก
เพราะว่าทุกคนเสียสละมากทุกเหตุการณ์ทุกแง่ทุกมุม
ไม่ว่าจะเรื่องนี้ก็ตามหรือว่าเรื่องอะไรก็ตาม

เราก็อยู่ที่ตัวเราเองเนี่ยนะครับว่าจะนำจุดดีเนี่ยมาพัฒนาต่อไปยังไง
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่จะได้ เขาเรียกว่าขยายผลไปยังประชาชน
หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยครับให้เกิดคุณค่าต่อไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นเป็นหนึ่งใน
หลายร้อยเป็นพันนะคะหรือถ้านับห่างออกไปเรื่อย
อีกคนอีกไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ที่ช่วยหมูป่ากลับบ้านกันนะคะ

มีเวลาคุยค่อนข้างจำกัดนะคะแต่วันนี้มาเยอะกว่าเดิม
อาจจะไม่ใช่หน่วยหน้าแต่ว่าขาดไม่ได้
ทุกคนเป็นวีรบุรุษทั้งหมดนะคะไปด้วยใจแลกด้วยแรงกาย
วันนี้กลับมาอีกครั้งถ้าคุณผู้ชมนึกออกเนี่ยนะคะ
เราจะนึกออกว่าถ้าเป็นด่านแรกก็จะเป็นนักดำน้ำที่เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางจากต่างชาตินะคะแล้วก็หน่วยซิลเป็นหลัก
ว่าคนที่ถัดมาในในลักษณะของก็คือตามไปติดติดเนี่ย
ก็คือเป็นเจ้าที่กู้ภัยซึ่งมีทักษะในการดำน้ำนะคะ
หรือพอห่างออกมาอีกหน่อยก็คือช่วยกันในหลายลักษณะ
และกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่อีกสังกัดหนึ่ง

ก็คือขึ้นกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

คือเรียกมาหมดเลยแล้วก็ไปตั้งแต่วันต้นเลยนะคะ
ในการแบ่งงานซึ่งงานส่วนใหญ่พูดกันตรงไปตรงมา

เพราะว่าซิลเองจะเป็นคนควบคุมสถานการณ์ในนั้นเป็นหลักนะคะ
เพราะฉะนั้นเขาจะส่วนหนึ่งดำน้ำด้วย
และอีกส่วนใหญ่จะอยู่รอบนอกที่หาโพรงนั่นแหละค่ะ
โพรงเจอเมื่อไหร่ขุดเข้าไปโพรงเจอเมื่อไหร่เจาะเข้าไป
แล้วงานอีกหลายอย่างวันนี้ทุกท่านจะเป็นตัวแทน

แนะนำแบบไปเร็วเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มาอีกครั้งหนึ่งนะคะกับอาจารย์ชัยเชษพัฒน์ศรีนะคะ
ผู้เชี่ยวชาญและครูฝึกสอนการกู้ภัยทางน้ำและดำน้ำ
คุณโทนทองสุกแก่นนะคะประธานมูลนิธิสยามนนทบุรี
คุณชัยสิทธิ์ภูผารัฐนะคะหัวหน้าอาสาสมัครฮุกสามหนึ่ง
นครราชศรีมามูลนิธิพุทธธรรมสาม๑

คุณปัญญาวุฒิมีสมพลค่ะหัวหน้าฝ่ายตอบโต้ภัยพิบัติ
สมาคมอายุทยารวมใจหรือว่าหน่วยกู้ภัยอยุธยานะคะ
มาค่ะหัวหน้าทีมสมาคมกู้ภัยอมรินใต้ธนบุรีค่ะ
คุณนพดลฮะชัยโยนามสกุลดีไหมล่ะคุณผู้ชม
ถัดมาค่ะคุณชัยพฤษนะคะภัยสิทธิพาณิชตระกูล
หัวหน้าหน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมจังหวัดกาลสิน
และคราวที่แล้วมากับเราวันนี้มาอีกรอบนึงค่ะ
หัวหน้างานกู้ภัยมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม
คุณภูมินันอำกว้างสวัสดีทั้ง
ครับ เจ็ด เจ็ดค่ะ สวัสดีค่ะ นับไม่ถ้วนนับไม่ถ้วนนะคะ
ข้างหลังเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณภูมินัน
ครูเชษค่ะวันนี้จะขออนุญาตเรียกทุกท่านเป็นชื่อสั้นนะคะ
ครูเชษค่ะอันนี้ก็ได้แค่บางส่วนถูกไหม

แล้วจำนวนคนที่ไปถ้าทุกกู้ภัยทุกสังกัด

อ๋อหลายสังกัดเยอะมากครับถ้า
ถ้านับสังกัดเนี่ยก็อยู่ประมาณสี่ถึงห้าสิบสังกัดหน่วยงานได้
นะครับจำนวนคนที่ประมาณลงทะเบียนไว้มีหมุนเวียนมาแล้วกลับ
มีมาทดแทนอยู่ประมาณ สามร้อย กว่าคนครับ ค่ะอื
ครูเช่ค่ะคราวที่แล้วที่ครูมาครูบอกครูเป็นเหมือนเซ็นเตอร์อยู่ตรงกลาง
จริงแล้วครูเป็นครูฝึกกู้ภัยในเมืองไทยด้วยใช่ไหม?

ครูเป็นเซ็นเตอร์อยู่ตรงกลางเดี๋ยวให้แต่ละท่านค่ะ
บอกแต่ว่าตัวเองอยู่อยู่ตรงไหนของถ้ำหลวงในวันที่ไป

ครับ คือ ค่ะแล้วยังไงอยู่กู้ภัยด้วย
งานมูลที่ทำทำเป็นงานที่ช่วยเหลือสังคมอยู่แล้ว

คือไปการครั้งนี้การไปครั้งนี้คือ
ว่าวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยผมส่งทีมขึ้นเลยผมไป
ผมไปถึงผมส่งทีมคืนวันที่
เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยกู้ภัยมารินใต้เนี่ยที่อยู่เชียงรายเนี่ย
บอกว่าให้โทนงานใหญ่แล้ว ผมก็เลยส่งทีมแล้วผมก็ อืม
ผมให้ส่งทีมไปวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วทีมผมไปถึงนู่นวันที่
ผมเข้าหน้างานเนี่ยเวลาบ่ายสองโมงวันที่ยี่สิบห้าผมถึงหน้างาน
วันที่ยี่สิบห้าไปปุ๊บผมก็ไปบอกครูครับ
เดี๋ยวผมจะต้องทำระบบขึ้นมานะครูบอกเอาจากการเลยโทน
ครูเชษครูเชษอาจารย์ชาติชายบอกโทรจัดการเลย
บริการบริหารจัดการอาสาทั้งหมด
ทุกคนมาแล้วต้องมาลงทะเบียนผมก็ไปรายงานตัวกับผู้ว่าราชการ
ไปรายงานตัวพอพอพอก็บอกโอเคเดี๋ยวอาสาที่มานะ
ให้มารายงานตัวพอเสร็จแล้วให้มารายงานตัวเรา
ไม่ว่าจะเป็นนักกู้ภัยจีนอาสาสมัครกู้ภัยจีน
มาจากลาวมาจากต่างประเทศหลายประเทศเนี่ย
เขาลงทะเบียนที่เรานะลงลงลงทะเบียนที่กองอาสา คือถ้า
ประเทศใดก็แล้วแต่ค่ะ คือถ้าใครมาที่เป็นอาสาสมัครแล้วมากู้ภัยเนี่ย เขาจะให้มาลงทะเบียนจากปภด้วยแล้วมาให้ลงมาลงทะเบียนกับเรา งั้นแสดงว่าคุณโทนเป็นคนไปวางระบบ
ผมเป็นคนคนแรกที่วางระบบ ผมรับ ผมรับผมรับอ่าผมปรึกษาครูเชษว่าเอ้ยเราต้องทำ ไอ ซี เอส นะครูครูบอกให้ทำทำเลยโทน แล้วก็ อ่าได้ปรึกษาอาจารย์ชาติชายว่าบอกโทนโทนทำเลย พอผมทำปุ๊บทำปุ๊บเนี่ยอ่าพอครูอีกวันหนึ่งครูมาตามมา ก็มาร่วมระบบกันพี่นี่พี่เล็ก อา ค่ะอืม
ทุกคนมาเนี่ยทุกคนมารายงานตัวที่เรา
เวลาออกไปทำงานเนี่ยเราจะรู้ไงว่า

อ่าคุณไปอ่าอ่า

คุณไปเดินเขาคุณไปดำน้ำ

กลับไม่ครบกลับมาทุกคนต้องมารายงานตัว

ถ้ารายงานตัวกับเราต้องไปรายงานตัวออกไป

เพราะฉะนั้นนอกจากครูเชษที่อยู่ส่วนกลางแล้ว
คุณโทนจะเป็นคนจัดระบบส่วนกลางด้วย

หน้าถ้ำเดินเข้าไปสำรวจไหมเข้าไปนิดนึง
เข้าไปไม่เยอะนะครับบนเขาไม่ได้ขึ้นเลย

แต่ว่าแต่ว่าผมขนอุปกรณ์ไปนะครับ
ผมมีอุปกรณ์ตอนแรกเราคิดว่า
งานนี้อาจจะต้องเป็นคอนไฟล์

ก็เลยเอาถังดับเพลิงชุดดับเพลิงอะไรมากมายไปเยอะ
เพื่อจะไปทำที่อับอากาศ

ก็ได้ใช้บางส่วนนะบางส่วนก็ได้ใช้เพราะว่า

มันจะเป็นหลักก็คืองานดำน้ำนะครับ
คุณผู้ชมคะที่ที่ฉันแซวคุณโทเนี่ยคือ
ถ้าคุณผู้ชมอยู่ในวงการพระเครื่อง

จนกระทั่งเขาบอกคุณลองเข้าไปสิครับโทนบางแคร์เอฟซี
โอ้โหแต่ทำงานกู้ภัยด้วย

พี่เล็ก เราเคยพบกันครับ ครับ

แล้วก็ คือคือ อะไรไปกู้ภัยไปหาข่าวอะไรคะพี่ ให้ไทยรัฐเขาทำสิคะ
ต้องประเมินครับประเมินแล้วก็ นำข่าวทั้งหมดส่งมาให้กับครู

เต็ม หน้าเลยนะ อ่า ตัวนี้แหละฮะซึ่ง ซึ่งครูเนี่ยฝึกพวกผมมาแล้วประมาณสองปีกว่าแล้วแล้วพวกผมมีใช้มาสองปีกว่าแล้วนะครับหน้ากากแบบนี้ อ๋อ
แล้วก็ได้รายงานทรัพยากรพวกนี้ให้กับปพทราบว่าเรามีอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่จนท่านผบพลเนี่ยเดินมาดูว่า มันคืออะไร
แล้วก็ได้นำเสนอเรื่องราวต่างพวกนี้ไปให้กับทางทหารเอ่ยทางซิลเอ่ยทางปพเอ่ย

คือจริงเป็นอุปกรณ์ประจำของกู้ภัยอยู่แล้วเหรอคะคือต้องมีอยู่แล้วเหรอ
สำหรับบางหน่วยครับ เพราะว่าบางหน่วยซึ่งจะอาจจะต้องเผชิญวิกฤตที่เช่นจะต้องดำน้ำในสารปนเปื้อนอย่างเงี้ยครับ
มันจำเป็นที่จะต้องใช้หน้ากากพวกนี้เพราะว่าเพื่อไม่ให้ภาหะที่มากับน้ำเข้าไปในปากเข้าจมูกได้

ไอ้หน้ากากเต็มหน้าเนี่ยคือจริงมันไม่ได้ใช้เดี๋ยวนะ

คือใน standard สากลเนี่ยคืออย่างที่บอกที่เรียนไปคราวแล้วว่า

กันน้ำเข้าทางปากนะครับจมูกแล้วก็ตา
เช่น พวกจุลินทรีย์ไวรัสเชื้อโรคแบคทีเรีย รวมถึงสารเคมี

กู้ภัยเขาต้องมีอุปกรณ์มีเบอร์นี้เลย
ต่างประเทศมีหมดครับแต่บ้านเรานี่ยังพัฒนายังไม่ถึงขนาดนั้น
ซึ่งจริงควรจะมีควรจะมีประจำไว้ทุกที่

นะครับซึ่งแล้วก็มีอยู่ห้าประเทศในเอเชียด้วย

แล้วพี่เล็กขึ้นไปตรงไหนบ้างตลอดสิบกว่าวันนี้

จากว่าพอไปรายงานตัวกับจุดบัญชาการ

แต่พอหลังจากมีการจัดระบบพื้นที่
ถูกให้ไปอยู่ที่วัดน้ำจำ

ปพจะเป็นเหมือนกับที่ปรึกษาอยู่ด้านหลัง

ก็ได้รับมอบหมายจากครูเชษและพี่โทนนะครับ
ให้แบ่งทีมออกไป

เรายังไม่ได้บุกเต็มที่นัก
เราก็จะใช้วิธีการเสิร์ชบนเขา

ส่วนใหญ่คนจำนวนมากที่ไปตรงหลังคาถ้ำเนี่ย

คือส่วนใหญ่ก็สังกัดปพนี่แหละ
กู้ภัยนี่แหละแล้วก็แต่มีหน่วยอื่นด้วยนะ

แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ไปก็โถมไปตรงนั้นเยอะ ใช่ครับ
ที่ไปมุดซอกอะไรต่างนานาที่โรยตัวลงไปนะ

คุณโจ้คุณโจ้อยู่ตรงไหนในสิบเจ็ดวันนี้คะ

อยู่กับทีมซิลลำเลียงขวดอากาศเข้าไปให้ซิล

วันนี้ต้องการยี่สิบเราก็เรียกพันธมิตรเรียกนักดำน้ำเข้ามาช่วยกันอะไรอย่างนี้
คือที่ฉันถามไม่ได้จะแซวนะแต่หมายถึงว่าคือเพราะว่า
มันไม่ใช่ดำน้ำแบบน้ำปกติไงมันเป็นแบบซอก

วันสองวันแรกจริงชาวต่างชาติ

พอซิลเข้าซิลไทยเข้าออกเรื่อยโพงมันเริ่มใหญ่ขึ้น
แล้วเขาเริ่มทอนอุปกรณ์ออกเอาอุปกรณ์ออก

แต่ของเราโชคดีงานนี้ทีมกู้ภัยไทย
อาสาไทยที่ดำน้ำตัวไซส์
ก็ไม่ได้ทำงานง่ายเพราะว่าต้องโดน test ก่อนว่าสามารถทำงานได้หรือเปล่า อย่างผมเข้าไปเขาก็ไม่ให้ได้ดำเลย เขาถามว่าทีมคุณ ถ้าอยากให้ลองเข้าไป test ก่อนว่าคุณทำได้ไหมเราก็ส่งตัวแทนเข้าไป test อ๋อเหรอเขา อ๋อ อืม
เลิกประมาณสี่โมงห้าโมงเย็น ทำได้เข้าไปถึงโถงสาม เข้าไปคนเดียว แต่ว่าไปคู่กับซิลเขาเขาอยาก test ว่าเพราะเขาไม่เคยทำงาน กับเรา ครับเพราะมัน จะได้ปลอดอ๋อ อ๋อ ถ้า อ่าจะทำงานร่วม กันได้ไหม
อ่า ก็อีกวันหนึ่งก็เลย full team เลยแต่นี้ก็ลง
มีกู้ภัยที่เราเรียกตัวเองว่าเป็นกู้ภัยจำนวนมากไหมคะที่ได้ทำงานร่วมกับซิล
คือเรามีกู้ภัยที่ดำน้ำในลักษณะแบบนี้ได้หลายคนไหมคุณโจ้คะ

ถือว่าเยอะหรือน้อยถ้าเทียบทั้งวงการ

จริงก็มีมากกว่านี้แต่ว่าปีที่มามาช่วยงานเนี่ย
อาจจะอาจจะมาไม่ครบบางส่วนมีภารกิจต้องติดงานติดอะไร

อย่างทีมคุณโจ้เนี่ยที่ที่มาเนี่ยก็มีทีมก่อนหน้านี้ที่มา
ซึ่งอาจจะมีทีมทีมมังกรนะครับก็มาช่วยนะครับอืม
ทีมสิริกรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ของทีมทางผมเอง อืม
ก็จะอยู่ช่วงแรกๆแล้วก็สลับกันเพราะว่าการทำงานหลายวันติดต่อกันมันล้า
แล้วจริงทั้งวงการเรามีกู้ภัยที่ดำน้ำในลักษณะแบบนี้ได้เยอะไหมคะ

ผมว่า ห้าร้อย คนก็ได้ ทั่วประเทศนะทั่วประเทศนะฮะ
คือดำน้ำได้หรือหมายถึงดำน้ำถ้ำ

แต่ดำน้ำเอาอย่างนี้คือพี่ซิลเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้
พบพูดเองคือเขาก็ฝึกอีกแบบเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเรามีทักษะดำน้ำแต่ดำน้ำแบบนี้ใจนำนะ
เท่าที่ฟังใช่ไหมคะใจต้องนำนะคะ
เอาท่านถัดมาค่ะพี่หนวดเออไม่ใช่
คุณนบคุณนบคุณนบอยู่ตรงไหนของของถ้ำหลวงวันที่ไปคะ
ก็พาฮีครับพาทีมงานขึ้นไปสำรวจ บนผาฮี
ก็คือทางฝั่งที่ไปทางหาดพัทยานั่นแหละเพื่อหาปล่องหาโพรง
จุดที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ครับ อ่า

มันยากเพราะว่าหนึ่งทางขึ้นนี่มันมันชันนะครับเก้าสิบองศาบางเนิน
ตั้งเลยครับต้องไต่ ครับ เหรอ แล้วแล้ว
ช่วงห่างของการก้าวมันก้าวยาวไหมคะ

ห่วงเข่าของแขกรับเชิญทุกคนที่มาเลยนะ
ลักษณะดินลักษณะอะไรนี้มันเป็นยังไงคะ?
ก็มัน ลื่น ลื่นลื่นลื่นแน่นอนฝนตกตลอด เอ๊ะมันเป็นดิน

คมเขาก็บาดเจ็บกันเยอะเหมือนกัน ส่วนใหญ่

อุปสรรคของกู้ภัยที่เจอคืออะไร

ฝนนี่ครับ ฝนนี่หลักเลยครับ

เวลาต้องขึ้นไปไปเขาแบบนี้คือไต่แบบชันแบบนี้เนี่ย

เราก็จะให้จะให้เฉพาะคนที่มีอุปกรณ์ ขึ้น อ้อ

ใครที่มารายงานตัวจะถามเลยมีอุปกรณ์อะไรมามั่ง

ก่อนแล้ว คือถ้าคุณจะขึ้นเขาเนี่ย คัดกรองมาแล้ว
อย่างน้อยคุณต้องมีเน็ตมีปู

คือจริงแล้วทุกคนนะครับ จะบอกว่า มีความสำคัญ

คือจริงไม่เป็นว่าต้องเป็นทีมที่ต้องขึ้นเขาไปโรยตัวหรือ

เพราะฉะนั้นคุณนบเข่าโอเค เพราะฝึกไว้อยู่แล้ว เพื่อนเพื่อนบาดเจ็บเยอะไหมคะ ครับ ใช่ครับ
ตอนที่ไปตามหาโพรงปล่องกันด้านบนตลอดสิบกว่าวัน
ก็มี ก็มีบาดเจ็บหลายวันนะครับ แตกมั่งอะไรมั่งผมเองก็โดน

หินหล่นใส่มั่งอะไรมั่งเนี่ยครับ ใช่ครับ
มีไหมที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นในการลงไปในปล่องแล้วอยู่ระหว่างอยู่ในปล่องในโพรงมีไหมคะ
ก็มีครับไปเจอ สัตว์ประหลาดบ้างงูบ้างอะไรบ้างก็ต้องคานกันออกมาบางที
เข้าไปแล้วไปเจองูแคบๆจะทำไงก็ต้องถอย นะครับมัน มีเอางี้นะคะคือ
บางอย่างมันไม่ได้เป็นข่าวหรอกมีอะไรบ้างไหมที่แบบมันเป็นความยากลำบากที่แบบเราอาจจะไม่รู้ว่ากู้ภัยไปเจอค่ะ

เข้าไปคือ มันมัน เดินหน้าได้อย่างเดียวครับมันแล้วมันมันไม่สามารถจะกลับตัวออกมาได้มันทางมันแคบ แคบ มากครับ คือมีติดไหมอ่าอืม คือ
คือพื้นที่ตรงนี้ครับมันเป็นพื้นที่รอยต่อ มันไม่ใช่ว่าใครอยากจะเดินไปไหนก็เดินได้

แล้วคือกู้ภัยเนี่ยต้องประกบกับคนในพื้นที่ใช่หรือเปล่า

อ๋อทหาร เลย คือเราจะทำงานภารกิจร่วมกัน ให้ความร่วมมือทำงานร่วมกันในทีม คือเราก็

เรื่อง การแผนงาน ที่จะเดิน ว่าจะเดินเส้นทางไหนได้ ทุกเช้าและเย็นครับ บีบเส้นทางรับภารกิจ
นะแล้วก็เป็นประชุมระหว่าง ทางกลุ่มของท่านเสนะครับแล้วก็เสวันชัยนะครับและท่านผบหมูผู้การหมูครับค่ะ

วางแผนว่าเราจะทำอะไรบ้างในเช้านี้ กำลังพลกี่คน ไปพื้นที่จุดไหนบ้างกี่โพงกี่โพงครับนั่นคือส่วนบนเขาอา ค่ะ อืม
ส่วนในน้ำผมก็จะมอบอะทางคุณโจ้นะครับแล้วก็ ผ่านทาง ไอ ซี แล้วก็คือจ่ายงานกัน อ๋อๆ
ที่บอกแล้วเราทำงานเป็นระบบ อ่าทางนี้ดูบนเขานะทางนี้ดูแลทางด้านส่วนของ แบ่ง

ทุกคนวิ่งอย่างเดียวไม่ได้ แล้วทุกคนต้องผ่านต้องผ่านจากศูนย์กลาง

ด้านหลังคุณภูมินันคุณภูมินันหรือว่าคุณแม็กซ์เนี่ยนะคะก็คืออยู่ในส่วนของการดำน้ำถูกไหม

ขอสุดท้ายปิดท้ายที่คุณคิวคุณคิวอยู่ในส่วนดำน้ำด้วยป่ะคะ
สำรวจโพรงครับด้านบนเขา อ่า

ที่สุดเฉพาะของคุณเองเลยค่ะคุณคิว

คือความลึกคือเป็นระยะทาง

โพรงที่ลงไปห้าหกสิบเมตรเนี่ยนะคะ
เอาโพรงที่ลึกที่สุดที่ลงไปเนี่ย

หวังไหมว่ามันจะต้องไปทะลุตรงไหนจากที่ที่เจอหมูป่า
หวังครับหวังทุกโพรงครับ หวัง
ไม่แต่ว่าคือที่ฉันถามอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะ
คือเนื่องจากว่ามันหลายวันแล้วมันหลายโพรง

คือคนลงเนี่ยลงด้วยความรู้สึกแบบว่า

ไม่มีผมก็แบบเอาวะลงไปดูหน่อย
มันอาจจะไม่ได้ก็ได้แต่ลงไปเช็คให้มัน

คือถ้าเราลงไปเนี่ยเราเจอช่องนิดเดียวนะครับ

เวลาคุณสกัดคุณสกัดท่าไหนทำท่าให้ดูได้ไหม?

เพราะที่ฉันเห็นภาพที่ถ่ายมาในข่าว

นอนบางทีต้องนอน สกัดเอาอ้อ
หรือว่านั่งบางบางที่สามารถนั่งได้อะไรอย่างนี้ครับ
เจองูอย่างที่คุณนบบอกบ้างไหม

คุณไปลงอีท่าไหนคุณเจองูเนี่ย น้องๆเจอไม่เจองู น้องๆครับน้อง ครับส่วนใหญ่จะไปเจอเป็นแบบก้อนเวลาเราสกัดอยู่เนี่ยจะ

ต่อให้มีโพรงที่มีโอกาสจะทะลุได้
แต่ถ้าไปเปลี่ยนกายภาพเขามันมีความเสี่ยงหมด

มันสะเทือน เรื่องของโครงสร้างจริงๆแล้วเราแค่สำรวจ
เรายังแค่แค่เจาะนี่คือไม่ได้เจาะให้แบบเป็นทางโล่งนะ
เจาะเพื่อเบี่ยงตัวเพื่อจะสอดตัวหรือสอดกล้องเข้าไป
เพื่อจะดูว่าโพงไปต่อได้อีกไกลมากน้อยแค่ไหน
ไม่ได้เจาะให้แบบได้ตัวคนไม่ใช่
ใช่ครับเพราะว่าเราจะต้องให้ทางธรณีวิทยานักวิชาการ
มาดูเรื่องของโครงสร้างเรื่องของความแข็งแรงแล้วก็เรื่องของตรงนี้ด้วย

ขอไปทางสุภาพบุรุษสองท่านริมไกลดิฉันนะคะ
ว่างานดำน้ำเอาเท่าที่เขาเผชิญมา
หรือเอาอย่างที่เพื่อนไม่ได้มาออกรายการนะคะ
แต่ว่าเพื่อนเจอมาความยากลำบากคืออะไร
นี่ยังไม่ใช่ซิลที่ต้องเข้าไปข้างในนะคะ
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ากู้ภัยเอง
ก็หอบก็เหนื่อยก็เสี่ยงไม่แพ้กันเหมือนกันนะคะ

คือถ้าถ้ำหลวงเนี่ยก็คือทางน้ำก่อนเป็นทางหลัก

จนถึงวันสุดท้ายที่หมูป่าจะออกมาเหมือนกัน

มันสุดยังไงบ้างมันขนาดไหนบ้าง
จากที่ฝึกมาจากที่มีอุปกรณ์กันไปยังไงบ้างคะ?

ภารกิจ ใช่ใช่ใช่ค่ะ การทำงานข้างใน อะวันที่สองที่ full team เนี่ยเข้าไปก็คือ

เอาแท้งดำน้ำเนี่ย

แต่พวกพี่ซิลเขาทำร่วมกับเราไปด้วยนะ

ก็ไปเห็นปัญหาว่าการขึ้นหน้าผาแล้วลงเนี่ย
มันจะช้าแล้วมันรับภาระน้ำหนักด้วยอะไรด้วย

เราก็เลยมีไอเดียว่าใช้ระบบลอกเชือก
โอ๊ย อย่างกับ ศัพท์แพทย์น่ะ อ่า อาจารย์ ชัยเชษฐ์ครับผม

เพื่อที่พอดำไปโผล่ปุ๊บสามารถลอก

ก็ลอกโหลดลงไม่ต้องใช้คนเดินละ

สูงอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร ชันประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศา
เดี๋ยวที่บอกเอาขึ้นไปนี่มันมีสูงขนาดนี้ได้เหรอข้างใน

เมื่อเข้าไปตอนเช้าแล้วประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมงเนี่ยระบบไม่สำเร็จ
ใช่ นี่ภาพที่ใกล้เคียงกับที่คุณโจ้พูดไหม ระบบระบบไม่สำเร็จ

สมมุติไปไปออยู่อย่างเงี้ยระบบไม่

ก็ทางซิลเขาก็มุ่งมั่นทุกคนมุ่งมั่นมากนี่นี่ที่เป็นรอกขึ้นไปเนี่ยนะ
ซีนอารมณ์คือถ้าทำไม่ได้ให้ออกมาเลย
หัวหน้าหัวหน้าบอกทำไม่ได้ออกมาก่อน
ออกมาก่อนปุ๊บก็จังหวะเพื่อนผมที่อยู่ข้างใน
ออกมาพอดีเลยก็คุยกันเรื่องปัญหามันเกิดอะไรขึ้น
ระบบที่เอาเข้าไปมันไม่เพียงพอต่อหน้าผาที่มี

แต่มันไม่ถึงกับฟูที่มันจะนั่นนี่ก็ออกมา
พักแล้วคือแย่ร่างกายก็แย่คือลุยเต็มที่ครับผมก็
ก็เลยคุยกันซิลถามว่าผมถามหน่อย
ระบบลอกจะเสร็จอีกกี่ชั่วโมงผมว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งครับอา

งั้นซิลบอกไม่ต้องแล้วเดี๋ยวผมให้ซิลเข้าไปอีกหกคน
ไปยืนแทนลอก วันนั้นก็ลุยต่อเลย
แทนแล้วคือส่งต่อใช้นักประดาน้ำเข้าไปแล้วไปยืนตามตำแหน่ง
ใช้แรงคน ใช้แรงคนแทนเพราะว่ารอระบบลอกมันจะช้า
เพื่อนผมก็กลับเข้าไปข้างในก็คือเหนื่อยกันแบบนั่งแบบเหมือนถอดแล้วครับ
ซิลเดินกู้ภัยก็ต้องเดิน แล้วเราฝึกมาแค่เราดำน้ำประมาณวันหนึ่งคือ สาม ชั่วโมงเต็มพีคของพวกเราแล้ว อืมอืม อ่า
แต่เราต้องทำงาน สิบสอง ชั่วโมงกับกับซิล
แม็กนี่แม็กนี่ยาวสุดหนึ่งวันกี่ชั่วโมงคะที่ดำน้ำ
ผมเข้าไปวันเดียวนะครับ แต่ว่านะครับอย่างที่พี่โจบอกคือเขาต้องการระบบเชือก
อืมผมต้องดำน้ำเข้าไปเพื่อวางระบบ เชือก แต่ทีนี้เชือกที่เราเข้าไปมันมีแค่สองเส้นเพื่อเซต
ซึ่งมันไม่พอเราต้องกลับออกมาเอาใหม่ อ้อ

คือคุณเงยขึ้นเงยขึ้นมาเหนือน้ำได้กี่ครั้งหรือต้องดำตลอด
ปากทางนะครับดำเข้าไปหนึ่งครั้ง
เข้าไปประมาณสิบกว่าเมตรแล้วขึ้น

แล้วก็มีเป็นเนินบ้างบางช่วง
ยาว แต่เดินประมาณเจ็ดร้อยเมตร อ๋อ

แต่อย่าลืมนะครับว่ามันสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับ

ที่แบบต้องโผล่แล้วก็ขึ้นไปเดินแล้วก็ลง

ได้สิบเมตรในพื้นที่ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล

แต่เป็นถ้ำที่อยู่บนเขา ใช่

เออน้ำมันเปรียบเทียบให้เราฟังได้ไหมมัน

เพราะว่ามันเป็นอย่างหนึ่งที่เขาห่วงตอนหมูป่าออกด้วยนะ

เหมือนเอาน้ำแข็งไปใส่ไว้ในน้ำครับ ประมาณสิบห้าองศาครับ ครับ เหรอ โห คุณเป็นยังไงบ้างตอนที่แบบ
ออกมาที่คุณโจ้บอกไม่ไหวแล้วหมดหมดหมดหมดจริง หมดหมดจริงๆครับหมดจริงๆคือเข้าไปเข้าไปไม่เท่าไหร่แต่ว่า
ตอนเราไปวางระบบ ทีมเชือก

ต้องเป็นคนที่เซ็ตระบบเชือกได้และดำน้ำเป็น

เชือกเชี่ยวชาญทางเชือกเนี่ยคือเรียนได้ไม่รู้จบถูกไหม

แต่นี่ต้องการทั้งคนที่ทำเชือกได้และดำน้ำได้

สูงระดับเขาเนี่ยสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับ

แล้วความเหนื่อยล้าเนี่ยมันจะมากกว่าเดินปกติตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
และยิ่งไปเจอสภาวะแบบนั้นต้องแบกของเองทำเอง
ทุกอย่างคนมีไม่กี่คนใช่ไหมแล้วเข้าไปวางฉะนั้นที่เขา

คือหาจุดยึดหา anchor ที่จะทำ หา จุดยึด จุดไหนที่จะผูก เพราะเป็นผนัง ถ้ำ โขดหิน
ถ้าเป็นข้างบนมันผูกกับต้นไม้ผูกกับหลักผูกกับรถได้ แต่ มันง่าย ๆ เลย
ในถ้ำเราผูกกับหินครับแล้วเราต้องดูหินที่
แรงที่สุด คือตอนนั้นอุปกรณ์เราไม่พอจริงๆมัน
ต้องมีตัวโบที่จะเป็นการเจาะและยิงน็อตยิงโบยึด นี่ มันต้อง
อุปกรณ์ยังไม่มีตอนนี้ยังไม่มีมาเรากำลังร้องขอ
กรณ์พวกนั้นอยู่เราคือใช้แค่อุปกรณ์เบื้องต้น
แปลว่าถ้าที่แม็กซ์เข้าไปคือแม็กซดำน้ำเข้าไป
เอาอุปกรณ์นี้ใช่ไหมแล้วแม็กซ์ได้เชือกด้วยใช่ไหมคะ
แม็กซ์ต้องเอาอุปกรณ์ขึ้นไปเพื่อยึด มีเชือก มีรอก มีคารา

เออจะบอกว่าเชือกที่เราพูดกันมันไม่ใช่เชือกแบบเบา

แล้วไปแล้วไปกี่กิโลรู้ไหมอะ ร้อยเมตร ร้อยเมตร ความยาว
ความ ยาวเส้นละห้าสิบเมตรสอง เส้น สองร้อยเมตรอย่างเงี้ย อืม

เราดำน้ำใช่ไหมแล้วขึ้นไปโผล่อีกเนินหนึ่งแล้วก็ไปวางระบบเนี่ย

ที่แบบว่าถ้านั่งคุยเนี่ยครับสามวันนะครับ

เดี๋ยวไปขอซื้อเวลาจากนิวโชว์มาชั่วโมงหนึ่ง
รวมรวมกันกันก่อนเดี๋ยวขอคุณโทน
ขอพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากลุ่มนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะการบริหารจัดการจำนวนคนที่มาก

ทหารขึ้นไปด้วยตำรวจขึ้นไปด้วย
กู้ภัยของปพมหาทัยขึ้นไปด้วย
คำถามคือเจอปัญหาอะไรบ้าง

มันมีอีกหลายมุมทีเดียวที่ยังไม่ได้เคยเปิดสักครู่ค่ะ

ตอนที่เจอหมูป่าแล้วเนี่ยไม่ถอนทีมไหนเลยนะคะ
แม้กระทั่งการเรียกทีมรังนกกลับไป

เพราะว่าต่อให้ทางปากถ้ำทางน้ำเป็นทางหลัก
แต่ถ้ามีทางอื่นก็เอาค่ะคุณผู้ชม
คุณ คนไหนดีที่จะเล่าให้ฟังได้ว่า
โดยรวมแล้วปัญหาบนถ้ำ

คือคืออย่างนี้ครับผมผมเนี่ยเป็นคน
จริงแล้วผมเป็นผมทำงานนี้ผมเหมือนเป็นขยะ

ข้อมูลไหม ใส่ผมนั่นแหละข้อมูลนั่นแหละ

เพราะว่าทุกคนมันจะมีทุกคนมีปัญหาหมด

พี่ตรงนี้เขาเฮ้ยพี่ผมเจอไอ้ตรงนี้
พี่ผมทุกคนแม้แต่ทีมรังนกเนี่ยที่มาเนี่ยครับ

ถูกต้องเขามาในนามอาสาสมัครมารายงานตัว
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะมารายงานข้อมูลให้เราว่า

ไปตรงนี้ ได้นี้อะโจ้ได้ได้อะไรมา อา

จะเอาข้อมูลนะครับ
จะเอาข้อมูลมามารวมกัน

ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ปัญหาที่คุณโทนรับเยอะที่สุดเนี่ย

เรื่องการให้ข่าวแล้วก็การทำงาน

แล้วเวลาเราเราเราจะเจอการสัมภาษณ์ของนักข่าว

เราก็จะ นี่กำลังจะดุพูดดิฉันอีกไหมคะ

เราก็จะโดนตำหนิว่าเฮ้ยอย่างนี้ยังไม่ได้

คือต้องบอกว่าเราทำงานภายใต้

เพราะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีคำสั่งให้คุณไปได้ยังไงอ่าอย่าง ไม่ต้องมากมีผมทีมผมขึ้นไปบาดเจ็บข้างบนตกเขาอ่าที่ที่ขาหักเนี่ยเฮ้ย ทีมไหนเนี่ย ทีมไหนเคยคุณว่าก็มีการปฏิเสธว่าทีมนี้ไม่ได้ลงทะเบียนแต่จริงๆแล้วลงทะเบียนกับผม ลงทะเบียนชัดเจน ด้วย อ๋อ อืม อืม อื ม

แต่ว่าเขาขึ้นไปโดยภารการที่ไม่ได้แจ้งเรา
อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราต้องมาแก้

ก็ขึ้นแต่ประเด็นคือ
ตอนที่ตกเขาเนี่ยวันนั้นเนี่ยทีมมันออกมาหมดแล้ว ก็เหลือทีมนี้แหละ ที่เรายังไม่ได้รับรายงาน อา
สุดท้ายไปตกเขาแล้วก็ทำทีมไปช่วยทุกอย่างแล้วก็บริหารจัดการเอาคนไปส่งโรงพยาบาลไปกู้รถขึ้นมา
ทุกอย่างไม่ต้องผ่านราชการเลยแต่ว่าเราก็จะเป็นอาสาช่วยกันเอง
ทั้งหมดเนี่ยการลงทะเบียนของผมนะที่มีทะเบียนนะครับทั้งหมดตั้งแต่ผมเริ่มรับลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า
จนเสร็จภารกิจเนี่ยทั้งหมดรายชื่อเนี่ยแปดร้อยกว่าคนนะครับแปดร้อยกว่าคนนะที่มาลงรายชื่อค่ะ
แล้วที่ไม่ลงอีกอะที่มาแบบนอกอีกอะอันนี้ถ้าถ้าไม่ลงถ้าบางท่านที่ไม่ได้ลงทะเบียนหรือไม่ได้ลงรายชื่อเนี่ย
ถือว่าทำงานนอกระบบหมด แต่ก็แต่ก็ถือว่าเป็นส่วนที่เข้ามาช่วย
อันนี้ก็แต่ไม่ได้อยู่ในระบบในการทำงานทั้งหมด
คือสิ่งที่คุณโทนสะทอนก็เป็นสิ่งที่เราพอจะจินตนาการได้เพราะว่างานมันใหญ่มาก
นี่แหละในอนาคตที่ผมบอกว่าที่ผมพูดทุกครั้งว่าเราควรจะต้องมีกู้ภัยแห่งชาติแล้วตั้งระบบมันจะได้คุยภาษาเดียวกัน
วันนี้เนี่ยทีมที่ไม่มาลงทะเบียนหรือว่าไม่ได้เข้ามารายงานตัวเนี่ย
เขาคุยคนละภาษากับเราเราจ่ายงานไม่ได้เราไม่รู้ว่ากำลังพลเรามีเท่าไหร่
แต่พอลงทะเบียนปุ๊บเราจะรู้เนี่ยคนนี้ไปดำน้ำคนนี้ไปปีนเขาคนนี้ไป search คนนี้ไปเดิน คนนี้ไปทำระบบรอกระบบเชือกต่างๆนานาเราจะรู้
แล้วข้างหลังสองท่านค่ะที่เป็นสไปเดอร์แมนขึ้นไปเนี่ยนะคะสรุปให้ฟังหน่อย
คร่าวว่าในส่วนของงานงานปล่องงานโพรงเนี่ยที่เราพบปัญหาแล้วต่อไปถ้าเจอแบบนี้อีกอะมันต้องแก้ให้ได้อะเราสรุปกันว่าไงคะ

คือเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีโพรงมันคือเราต้องใช้เวลาสำรวจ ทีมสำรวจก็สำรวจ
ทีมทำเครื่องหมายทีมส่งพิกัด ทีมมุดก็ต้องมุดกันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
คือคนมุดกับคนชี้ว่าจะลงตรงไหนคนละคนเหรอ?

ก็คืออย่างวันอย่างอย่างวันนี้อย่างวันนี้เราเรามุดอยู่ตรงนี้ อีกทีมนึงก็จะไปหาไว้เผื่อให้เรางานวันพรุ่งนี้ มัน ต้องมีระบบ อ่า อ๋อ

ทุกคนเนี่ยจะทำงานทุกอย่างไม่ได้

เดี๋ยวแค่หาโพงกับคนลงไปยังต้องเป็นคนละคนเลย

ลอกหลบเชือกที่ต้องโรยตัวลงไป

ทีมพี่ๆน้องๆผมเนี่ยแทบจะรู้หมดแล้วว่าตรงไหนมีโพรง
มีทุกทุกทุกทุกทุกถ้ำครับ
เดี๋ยวคือสำรวจโพรงจนพลุนถูกไหม

ถ้าเจอแล้วก็เคลียร์ไม่มีอะไรแน่นอน
G อ่ามันก็จะทำทำทำสัญลักษณ์ไว้ ค่ะ
ไม่ให้ซ้ำกันไม่ให้งานซ้ำคุณคิวเวลาฝึกเนี่ย

การทำระบบเชือก ทำระบบรอกขึ้นลง
คุณแค่ผูกเชือกได้คุณลงโพงได้แล้วเหรอคะ?

เราโรยตัวลงไปนะครับเราต้องไต่ขึ้นมาเอง

บางทีครั้งแรกเนี่ยครับคนคนแรกที่ลงไปต้องลงไปสำรวจก่อน

เรื่องระบบเชือกการเซ็ตระบบต้องเป๊ะครับ
เดี๋ยวนะโพรงหนึ่งลงกี่คนคะ
กว่าจะจบว่าเออโพงนี้ลงไปแล้วได้เท่าไหร่

ไม่ได้แล้วขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องลงโพรงหนึ่งลงกี่คน

เพราะว่าเราจะมีปัญหาเรื่องระบบการสื่อสาร
เพราะว่ามันเป็นที่แบบอับสัญญาณ

คือเอาอย่างนี้ตายแล้วตายแล้วหมดเวลาหมดเวลาเอางี้
คือที่เล่ามาเนี่ยนะคะบางส่วนเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ครูเชษหลังจากนี้คนที่ทำงานกู้ภัย

ที่เพิ่มเติมจาก skill ที่ไม่เคยเจอ ซึ่งถือว่าเป็นบทเรียน อ่า
ก็ที่ฝึกกันเยอะอยู่แล้วก็อนุโมทนาบุญนะคะที่ช่วยหมูป่ากันนะคะ
แล้วก็หลังจากนี้ก็ตัวใครตัวมันนะคะฝึกหนักกว่าเดิม
วันนี้มาแค่บางส่วนนะคะคุณผู้ชมเท่าที่รวบรวมมาได้

เพราะมากันหลายจังหวัดมากที่ช่วยกัน

ฝากขอบคุณเพื่อนทุกคนในแวดวงด้วยนะคะ

ค่ะเพราะว่ามีข่าวเยอะเหมือนกันคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิรออยู่นะคะสวัสดีค่ะ